ยังไม่มีนะคะ แต่มี เมื่อเมื่อกี้พี่เขากระซิบบอกว่ามีประเด็นนะ อืม

คนดีน่ารักไม่เหมือนนักแสดงบางคน

เอกบางคน เออ อืม คน อะไรอย่างนี้ เชิดใส่ทักแล้วก็เชิดใส่อะไรประมาณอย่างนี้ มันมีแบบเหมือนหล

ไม่ได้อ่านเลยค่ะ อืมว่าน้
ไม่นอยนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้ไปโฟกัสไม่ได้ไป สนใจอะไรเขาอะค่ะ ก็วาก็ทำงานของวาอืม
เขาก็ทำงานของเขาเราก็ต่างคนต่างอยู่อะ
โกรธไหมคะแบบทำไมเขาถึงแบบโพสต์แบบนี้?
อืม อืม ที่ รุนแรงอะไร แต่เขา ค่อน ข้างใช้คำพูดที่แบบรุนแรงเหมือนกัน

ก็พูดดีคิดดีทำดีอะรางวัลก็อยู่กับเราใครพูดไม่ดีก็อยู่กับเขาไม่ไม่ได้มาอยู่กับเราเราไม่ได้รับเอาไว้
จริงล่าสุดมีเหตุการณ์ที่ได้เจอกันบ้างไหมคะ?

อืมไม่ได้เจอนะคะไม่ได้เจอนาน

ไม่ได้เจอ
สิ่งที่เขาโพสต์เนี่ยมันค่อนข้างจะทำให้เราเสียหายเนาะ ทำให้เราคือแบบ อืม
ทำให้คนอ่านแล้วก็คิดไปว่าเอ้ยวาวาเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้สิคะเพราะว่าคน คนน่าจะตัดสินวาจากตัววามากกว่า
ถ้าคนที่ได้เจอได้รู้จักทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย คือคนที่
คนที่รู้จักเราก็จะรู้ว่าเราเป็นยังไงเนาะ
คำพูดของคนคนหนึ่งวาว่ามันก็ไม่ได้สำคัญขนาดที่จะมาตัดสินอะไรวาได้
เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวเราเองมากกว่าค่ะ
ใครคำพูดเนาะ ทุกคนมีปากใครอยากจะพูดอะไรก็ได้
แต่ว่าจริงๆแล้วก็ควรจะพูดในสิ่งที่ที่ที่ดีๆต่อกันเนาะ
เพราะว่าจริงๆอะร่างเอ่อชีวิตคนเราไม่ได้ยืนยาวอะ
เวลามีชีวิตอยู่ก็พูดอะไรดีๆต่อกันคิดดีต่อกัน
แต่ว่าล่าสุดเร็วๆนี้ก็คือไม่ได้ ไม่ได้ เจอพี่ เขาเลย ไม่ได้มีเจอเลยอืม มีโอกาส

ไม่มีค่ะไม่มี ถ้ามีโอกาสเจอจะเข้าไปสวัสดีให้เขารู้ไหมครับว่าเราไม่ได้ลืม
อ๋อก็ก็

ไม่คิดว่าจะได้เจอ
จริงๆถ้าถามถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวของเรากับพี่

ใจกันอยู่ไหมหรือว่ามันกลายเป็นแบบว่าเออมองหน้ากันไม่ได้
ทัวร์ก็เฉยๆ

ว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะแตกหักกันไป

จริงแล้วห้องนี้ขายอีกคนรอบข้าง
เขาก็อาจจะแบบอยากมาช่วยเรา อยากจะฝากอะไรถึงเขาไหม

เล่นแล้วอะไรเงี้ย ก็ ก็

อยากทำอะไรก็ทำที่ที่เขามีความสุข อืม จริงๆข่าวไอ้เรื่องพวกนี้ของเรามันเคยเงียบไปสักพักนะพอมัน
เกิดอย่างนี้ขึ้นมาอีกกลัวไหมว่าเดี๋ยวคนจะแบบรื้อฟื้นขึ้น มาแล้วไปขุดเรื่องเอาอีก

มีอะไรมาเกี่ยว เพราะว่าชินแล้วเริ่มชิน เริ่มเริ่มเริ่มชิน เริ่มชินกับเรื่อง
แล้วก็เราก็ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายแล้ว
เขาอยากพูดอะไรเขาก็ต้องพูด
อยู่ดี แต่ว่าที่สำคัญก็คือเราเป็นยังไงเรารู้ตัวดี
แล้วก็ทำทำหน้าที่ของเรา

ตอนแรกวอคิดว่าเขาจบแล้วแต่ว่า วอก็ยังงงๆอยู่แต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไรโอเค อืม อืม จริงๆแล้วว่าก็
แบบความเคารพพี่เขาอะไรเรายังไงดีคะ
เฉยๆเราก็ไม่ได้ไม่ได้เจอกันอยู่แล้วค่ะ เป็น อืม ยังยัง

มองพี่เขาแบบเหมือนเป็นผู้ใหญ่คนนึงในวงการไหม?

กติเรามอง เขาเป็นลูกปกติ อืมเป็นเรื่องปกติ เรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบ

แบบนี้แล้วปล่อยปล่อย เซอร์ แล้ว ปล่อย ไป วางปล่อยเซอร์

หนุ่ม มีไหมคะ โสดสนิท โอ้ยตอนนี้ โสดค่ะ อ่า
โสด สนิท อ้า โสดสนิทสวยปากแดง กับอินดี้ที่เคยสนิทกันมันห่างกันไปแล้ว เออ

อินดี้ลงรูปเราค่อนข้างบ่อยแต่เราไม่ค่อยลงรูปอินดี้เลย กวางก็ลงรูปคู่อินดี้เยอะนะคะ แต่ว่าเป็น
ที่แบบโอเคกำลังระยะระยะน่ารักอะไรอย่างเงี้ย อ่า พอทำถึง

ใหญ่แล้วค่ะ ขอถามสาเหตุได้ไหม สาเหตุ
อยากใช้ชีวิตแบบทำอะไรก็ได้
มีความสุขที่จะแบบวันนี้ฉันจะไปเต้นเสร็จแล้วพิลาทิ สต่อไปขี่ม้านู่นนี่แล้ว ก็ อืม อืม
มาสวัสดี เราก็

วันนี้ฉันอยากไปทำโน่นทำนี่อยากวาดรูป

สดมันก็ ชิลดีอะ อืม

อืม เพราะว่าหลาย คนอืม คืออย่างณตอนนั้นเรียกเรียกว่าแฟนไหมคะวา?
ก็ไม่ถึงขั้นนะก็ลองแบบลองคุยกันดูอะไรอย่างเงี้ย

ว่าเราอาจจะต้องอยู่คนเดียวไปก่อนสักพักหนึ่ง กลัวกลัว

เขาเต็มใจอยากจีบเรามาก
ไม่นะคะไม่ไม่เพราะว่าต่างคนก็
ตอนนี้ก็ต่างคนทำงานไม่ได้ไม่ได้อะไร จะเป็นการตอกย้ำไหมครับว่าแบบที่ผ่านมามันเป็นคือการ
สร้างกระแส จริงๆก็ยังคงอยากให้คงอยู่ในกระแสนะคะเพราะตอนนี้ละครกำลังจะ on ค่ะคิวปิด on เดือนเมษา

ก็เราก็จริงๆอย่างว่า
ตั้งแต่พอมีข่าวหนักๆมานะหลังจากนั้นมันก็ใช้ชีวิต
หมายถึงว่าอยากทำอะไรก็ทำอยาก

ไปเที่ยวไหนหรืออยากอะไรเงี้ยวาก็ใช้ชีวิตเป็นปกติอย่างตอนที่วากับบิลลี่มีข่าว

ปีถ่ายละครด้วยกันเนาะมันก็สนิทกัน ก็ก็เจอ อืม
กันบ่อยถ่ายรูปถ่ายคลิปลงด้วยกันบ่อยก็ไม่ได้ตั้ง